มีผู้หญิงคนหนึ่งครับคุณผู้ชมขับรถอยู่แถวพระขนง
ในปรีดีพนมยงนี่แหละขับขับอยู่เอ้า
มีบีเอ็มปาดหน้าปาดหน้าเสร็จจอดขวางเลยฮะ
ครับจอดขวางแล้วลงมาปรีมาหาที่รถเธอ
ถามว่าลูกอยู่ไหม ลูกอยู่ไหมอะ ฮะ
อะไรอะคะ พี่รบกวนหน่อยมีเด็กอยู่ข้างๆเปล่าอะ

อะไรคะ ไม่มีค่ะมีแฟนผมอยู่ข้างๆหรือเปล่า

ใครเจอแบบนี้ก็น่าจะงงนะคุณผู้ชม โอ้โหงงตั้งแต่ขับมาปาดแล้ว เออ
ก็นึกว่ามีเรื่องอะไรหรือว่าปาดหน้าปาดหลังกันมาก่อนหรือเปล่า
แต่เปล่าเลยมาเคาะกระจกแล้วเคาะแรงด้วยฮะ พอเปิดเอ่อเปิดกระจกปุ๊บถามเลย
มีเด็กอยู่เปล่า ตอนแรกก็นึกว่าเฮ้ยหรือว่ามาหาลูก
ลูกอยู่กับใครหรือเปล่าโดนลักพาตัวอะไรหรือเปล่าสักพักหนึ่ง
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าไปทำอะไรให้นะฮะ
เอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็บอกว่าคุณจะตามหาแฟนหาอะไรก็หาไป
แต่คุณจะมามั่วแบบนี้ไม่ได้การกระทำของคุณมันเข้าข่ายคุกคาม
และทำให้คนอื่นเดือดร้อนรำคาญครับ เมื่อสักครู่เนี่ยคุณผู้ชมพอ โอ้
ผู้ชายเขาได้คำตอบแล้วเขาก็ขอโทษด้วยนะ เออเขาก็ขอโทษด้วยขอโทษครับขอโทษครับ อุ๊ย
แล้วก็ยกมือไหว้ แล้วก็หายไปเลยฮะขึ้นรถไปเลย
ชาวเน็ตก็บอกโอ้สงสัยพี่เขาน่าจะจำผิดคันละมั้ง
อาจจะนึกว่าแฟนเขาหรือลูกเขาเนี่ยอยู่ในรถคันเจ้าของคลิปหน้ารถนี่แหละฮะ
ก็เลยปาดผิดมาจอดขวางแบบนี้แล้วก็ลงมาถามอะไรก็ไม่รู้นะ
แต่ไอ้แบบนี้เนี่ยมันเข้าข่ายคุกคามให้ตกใจกลัวสามารถจะแจ้งความดำเนินคดีได้นะครับ อืม ครับ